ทุกผู้ชมครับมีพิษรักแรงหึงหนุ่มสาวโรงงานที่กระทุ่มแบนสมุทรสาคร
คือไม่น่าเชื่อนะฮะคือฝ่ายชายเนี่ยสามีเนี่ยเขาเห็นว่า
ฝ่ายหญิงก็คือภรรยาเขาออกไปนั่งคุยโทรศัพท์นานเหลือเกิน

คว้ามีดไปฟันเขาเข้าที่คอนะ

ครับหลังได้รับแจ้งเหตุสพกระทุ่มแบนก็มาตรวจสอบนะครับ
ผู้ที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ห้องเช่าแถวหมู่แปดตำบลท่าไม้ที่กระทุ่มแบนนะฮะ
เป็นลานด้านหลังห้องเช่านะครับเป็นเนินดินข้างกำแพง
ผู้หญิงคนนี้เป็นชาวเมียนมาชื่อนางสาวแทโมอายุสามสิบปี
ถูกของมีคมฟันเข้าที่คอนะฮะตรงจุดข้างลำคอแต่มันลึกมาก
แผลเนี่ยลึกไปถึงกระดูกคือคอเกือบขาดอะ แล้วใกล้ใกล้กับศพของนางสาวแทโม
มีโทรศัพท์มือถือตกอยู่เครื่องหนึ่งนะฮะ ถัดออกไปสักสามเมตรเนี่ย
เจอมีดปังตอที่มีคราบเลือดวางทิ้งอยู่อีกหนึ่งเล่ม
นี่เป็นหลักฐานที่เจอในที่เกิดเหตุนะครับ คนที่ก่อเหตุนะชาวบ้านแถวนั้น
คนในระแวกห้องเช่านะแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านช่วยกันจับตัวไว้ได้นี่ฮะ
นายจอซายาอายุยี่สิบแปดปีเป็นชาวเมียนมาเหมือนกัน
เป็นสามีของนางสาวแทโมคบหากันมาสี่ปีนี่นะครับ
จากการสอบสวนเนี่ยพบว่าผู้ก่อเหตุนะฆ่าภรรยาตัวเองเพราะหึงหวง
ก่อนจะเกิดเหตุ เห็นภรรยาออกไปนั่งคุยโทรศัพท์อยู่นานมาก
เลยคิดว่าคงจะคุยกับผู้ชายแล้วโมโหอย่างหนัก
เพราะเชื่อว่าภรรยาเนี่ยปันใจไปให้ชายอื่น
ก็เลยเอามีดปังตอที่อยู่ในห้องออกไปฟันคอเขาเลย
นี่ฮะเขาจับกันไว้ได้คนนี้นะครับนายจอซายาอายุยี่สิบแปดปี
วันนี้คุณแซคนัทธวินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่หอพักตรงนี้นะครับ
อยู่ในพื้นที่ตำบลท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบน
นี่ฮะลักษณะเป็นห้องแถวขนาดใหญ่มีเกือบร้อยห้องอะ ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นแรงงานชาวต่างด้าวนะ
ก็ไปตรงจุดที่นางสาวแทโมเขาถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ตรงนั้นจะเป็นข้างกำแพงนะฮะ
วันนี้ยังมีคราบเลือดนะเลอะกระจายเต็มไปหมดเลย
มีกองขี้เท่าด้วยเหมือนกับเพิ่งมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณอะไรประมาณอย่างนั้น
นี่อยู่ตรงนี้นะฮะมีดอกมงดอกไม้
เราได้เจอกับแม่แล้วก็น้องชายของผู้ตายนะครับ
อยู่ที่ห้องพักนะฮะนี่คุณแม่ยังทำใจไม่ได้
น้องชายก็อายุยี่สิบสามนะฮะ
น้องชายบอกว่าคนก่อเหตุแล้วก็พี่สาวเนี่ย
นี่คือนางสาวแทโมผู้ตายนะฮะในรูปนี่
น้องบอกว่าพี่สาวนี่คบหาอยู่กินกับผู้ต้องหาก็คือ
จอสายาได้สี่ปี แล้วเพิ่งมาอยู่ที่ห้องเช่าเนี่ย
ตรงเนี้ยอยู่กันสองคน คือคนก่อเหตุความจริงก็ดูนิ่งนะ
ปกติก็ดูนิ่งดีเวลาไปทำงานกลับมาอยู่ที่ห้องก็
เล่นกงเล่นเกมอะไรก็ว่าไปมีดื่มบ้างนิดหน่อย
แต่ที่สำคัญก็คือเขาเป็นคนขี้หึงมาก
เขาห่วงพี่สาวมากนะพี่สาวที่เป็นเมียเขาเนี่ย ไม่มีอะไรนะพี่แต่ว่าพี่สาวเคยมี
แฟนใหม่ก่อนไงเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ อันนี้คนที่แฟนที่สองมั้ง นั่นแหละ แม่พี่สาวเคยบอกไหมว่าแฟนคนเนี่ยคนปัจจุบันเนี่ยเขาเคยทำร้ายเคยอะไรไหม ไม่ไม่เคยครับอันนี้ครั้งแรกครับ
แม่ของนางสาวแทโมผู้ตายบอกว่าตัวเธอกับลูกเนี่ย
แยกกันอยู่สักพักนึงแล้วแต่ก็ยังคุยกันเป็นประจำนะ
ลูกเนี่ยแยกมาอยู่ห้องเช่ากับสามีเมื่อคืนนี้
หลังจากที่นายจอซายาฆ่าลูกสาวแล้ว
นี่โทรมาหาแม่นะ โทรมาหาแม่ผู้ตาย ค่ะ
บอกผมฟันคอลูกแม่แล้วนะ ให้แม่มาดูด้วย โอ้โห
คือแม่บอกว่าตอนนั้นแม่คิดว่าเออ ไอ้ที่ว่าฟันคอลูกแม่เนี่ย
อาจจะบาดเจ็บหรือเปล่า สงสัยต้องไปโรงพยาบาล
แต่พอมาถึงที่ห้องเช่าของลูกใจแทบขาด
ลูกเป็นศพนอนจมกองเลือดไปแล้ว
แล้วแม่บอกว่าตอนนั้นนะที่ชาวบ้านแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
เขาช่วยกันจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุเอาไว้ได้อะ
นี่ฮะ แม่ของผู้ตายบอกท่าทีเขา ไม่ได้สลดอะไรเลย ค่ะ
ดูไม่ได้มีทีท่าจะเสียใจอะไรเลย
จากการสอบถามเพื่อนแรงงานด้วยกันนะครับ
ที่อยู่ที่ห้องพักตรงนี้นะฮะห้องเช่าแถวนี้
บอกว่าปกติสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยเขาทำงานเจ็ดโมงเช้า

เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นประมาณสองทุ่มครึ่งของเมื่อคืนนี้
หลังจากกลับมาจากงานทั้งคู่ก็เข้าห้อง
แล้วนางสาวแทโมเนี่ย เขาก็เดินออกมานอกห้อง
มาคุยโทรศัพท์ลักษณะนั่งพิงกำแพงหอพัก

พอฝ่ายของสามีคือนายจอซายาเห็นว่า
ภรรยาออกไปคุยโทรศัพท์นานผิดปกติ

คว้ามีดปังตอในครัวมาด้วย
แล้วมาถึงเขาก็ทะเลาะกัน
เกี่ยวกับเรื่องของการหึงหวงว่าคุยโทรศัพท์กับใครอะไรยังไง
ก่อนที่ฝ่ายชายจะใช้มีดเนี่ย
ฟันเข้าที่ลำคอผู้ตาย
คือฟันเข้าไปเนี่ยคอเกือบขาด
พอเขาฟันคอเมียเสร็จแล้วนะ
เมียเสียชีวิตอยู่ที่ข้างกำแพงเนี่ย
เขาเดินไปบอกคนในหอพักนะ
บอกผมฆ่าเมียแล้วนะ เนี่ยประมาณอย่างนี้ฮะ
แล้วก็เดินกลับเข้าไปอยู่ในห้อง

เขาก็เลยช่วยกันแจ้งตำรวจนะ
แล้วผู้ใหญ่บ้านก็มาคุมตัวแล้วตำรวจก็มา
คนในหอพักบอกว่าส่วนใหญ่จะทำงานกะกลางคืนกันตอนเกิดเหตุเนี่ย
ก็เลยไม่ค่อยมีใครอยู่ไม่ได้ยินเสียงนะ

แต่ที่ผ่านมาคู่นี้เขาก็ไม่เคยทะเลาะกันนะ
เพราะตัวผู้ก่อเหตุเองเขาก็ไม่ค่อยจะกินเหล้า สูบบุหรี่หรือว่ายาเสพติดไม่ได้ยุ่งเกี่ยว

ที่บอกว่าผู้หญิงเนี่ยชอบแอบมาคุยโทรศัพท์เนี่ย
เราก็ถามคนที่หอพักเขาบอกเขาก็ไม่เคยเห็นนะ
ไม่เคยเห็นว่าโอ้โหผู้หญิงเนี่ยออกมาคุยโทรศัพท์นอกห้องเป็นประจำไม่มีเลย
เขาก็เพิ่งออกมานั่งพิงกำแพงคุยโทรศัพท์เมื่อคืนนี้แหละ
ทีนี้ท่านผู้ชมครับที่คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่หอพักตรงนี้นะฮะ
ที่ตำบลท่าไม้กระทุ่มแบนสมุทรสาครนี่ฮะ
โอ้โหมันเป็นหอพักที่ใหญ่มากมีเป็นร้อยห้องอะ
นี่ขนาดไปกลางวันนะ น้องแซคบอกโอ้โหพี่มันดูแบบวางเวงวางเวง
คนในหอพักเนี่ยบอกว่าหอพักแห่งนี้เนี่ยมีเหตุบ่อยมาก
ฆ่าฟันคอกันบ่อยมาก
คือไม่ใช่ทำร้ายกันหรือว่าฆ่ากันอย่างอื่นนะฮะส่วนใหญ่จะฟันคอ
ที่สำคัญคนในหอพักเขาบอกเขามักจะเห็นวิญญาณเนี่ยเดินวนเวียนอยู่ในหอพักด้วย
ถ้าย้อนไปเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับอย่างเมื่อยี่สิบปีก่อน
มีคนในหอพักหลายคนบอกเคยเจอผีสาวเมียนมาลักษณะถูกฟันคอเธอคนนั้นผมยาวประมาณหลัง
ซึ่งทุกวันนี้ยังเดินอยู่ ยังเดินอยู่ในหอพักอันนี้ตามความเชื่อของเขานะ
ย้อนไปเมื่อสามปีก่อน ผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ด สองสามปีก่อนนะฮะปีหกสามนี่นะฮะ
เป็นแรงงานที่อาศัยอยู่ในหอพักแห่งนี้วันเกิดเหตุตอนกลางคืนไม่รู้วิ่งหนีใครมา
วิ่งหนีมาแล้วมานอนตายก่อนถึงทางเข้าห้องประมาณสองร้อยเมตร
พอไปดูกันเนี่ยที่เห็นนอนฟุบลงไปเนี่ยเอ้าถูกฟันมาที่คอ
หลังจากนั้นคนในหอพักก็เห็นวิญญาณของผู้ชายคนนี้อยู่บ่อย
บางทีไปเคาะประตูห้องคนในหอพักก็มีค่ะต้องบอกว่าเออเดี๋ยวจะทำบุญให้นะ
แล้ววิญญาณเขาก็หายไป แล้วก็นี่ล่าสุดก็คือเมื่อคืน
หญิงสาวคนนี้ถูกฟันคอเหมือนกัน คนที่อยู่ที่นี่ก็เลยแบบคือประมาณว่า
ตัวตายตัวแทนหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะเป็นเรื่องของตัวตายตัวแทนหรือเปล่า

ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับเบื้องต้นตำรวจนำตัวนายจอซายาผู้ต้องหาไปฝากขัง
ไว้ที่สพกระทุ่มแบนที่ห้องคุมขังก่อนนะฮะ
ไม่ได้ไปทำแผนนะครับวันนี้เพราะว่าผู้ต้องหาเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้หลบหนีไปไหน
ก็รอมอบตัวอยู่ในห้องนะครับตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ให้ชี้จุดไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้ละ